แต่ไม่ได้เป็นคลิปเต้นนะคะเป็นคลิปต่อยค่ะ
มีผู้ชายเสื้อน้ำเงินคนนึงเข้าไปต่อยไม่ยั้งเลยกับผู้ชายที่ใส่แว่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาคนนึง
ซึ่งมันมีการอธิบายเหตุการณ์เอาไว้แต่จะให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนนะคะว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นค่ะ
เนี่ยค่ะชายเสื้อน้ำเงินคนนี้
เดินเข้าไปแล้วก็ไปต่อยคนใส่แว่นรัวเลย
เนี่ยโวยวายโวยวายอยู่เนี่ย
เนี่ยคนอยู่กันเต็มเลยผู้ชายคนนี้ก็ไม่สน
เอาแต่ตะคอกแบบดูอะไรรีบเหรอหรืออย่างนี้ค่ะ
โพสต์เอาไว้บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้

ผู้ชายคนที่โดนต่อยที่ใส่แว่นเนี่ยค่ะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยคอนโด

เดินเข้าไปต่อยเขาเดินจูงลูกมาผ่านหน้ารถชายที่ใส่แว่นพอดี
อยู่ผู้ชายเสื้อน้ำเงินคนนี้ก็ไปโวยวายว่า
ผู้ชายคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่ใส่แว่นจะขี่รถมาชนลูกเขา
ก็เลยตะโกนด่าทอแล้วก็เข้ามาต่อยเขาแบบนี้เลยค่ะ
ซึ่งทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นยืนยันว่า
ผู้ชายใส่แว่นไม่ได้ขี่รถชนเด็กเลย
แต่อยู่ชายเสื้อน้ำเงินหัวร้อนแล้วก็พุ่งเข้ามาต่อย
ผู้ชายที่ใส่แว่นคนนี้หลายต่อหลายครั้ง
แรกเขาก็ตอบโต้นะคะแต่สุดท้ายก็สู้ไม่ได้
ก็โดนต่อยจนโอ้โหแว่นหลุดปากแตกกันโอ้โห

พอชายเสื้อน้ำเงินปล่อยหมัดสุดท้ายไปเสร็จปุ๊บ
ก็พาลูกตัวเองขึ้นแท็กซี่แล้วก็หายไปเลย
ส่วนชายใส่แว่นยังยืนงงอยู่เลยนะคะ
เจ็บที่หน้าหลายแห่งปากแตกต้องเย็บหลายเข็ม
โหนกแก้มซ้ายก็แตกจนต้องผ่าตัด
แล้วมารู้ทีหลังด้วยว่าชายเสื้อน้ำเงินคนนี้
ก่อนออกจากบ้านเพิ่งซ้อมเมียมาค่ะ
เอาให้หนักเลยฮะเอาเป็นว่าเจ้าของคลิปที่เอาคลิป
โพสต์เขาบอกว่าคลิปนี้น่าจะเห็นหน้าค่าตากันได้ชัดเจนและน่าจะเป็นหลักฐานในการเอาผิด
ชายเสื้อน้ำเงินให้มาลงโทษตามกฎหมายได้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่างๆก็ให้ตำรวจเขา
ดำเนินคดีตามเสื้อน้ำเงินมาลงโทษต่อไปนะครับ